คุณผู้ชมฮะใครเคยไปดูหมอลำบ้างฮะ

ก็จะมีพี่ปาน้าอาเขาไปจับจองหน้าเวทีกันยกใหญ่

เช่นเอาเสือไปปูเอาหินวางทับเอาเสาหลักตอกเนี่ยเลย
แต่คราวนี้ไปดูวิธีการจองพื้นที่หน้าเวทีกันหน่อย

มีอะไรเต็มไปหมดเลยตรงเสือเนี่ยตรงเสือตรงศาสตร์เนี่ยเขาถ่ายรูปปริ้นต์ออก
แปะไว้เลยนะฮะยืนยันตัวตนแบบนี้เลยว่าคนที่จะมาจองเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้

เขาบอกโอ้โหเป็นการจองที่หน้าฮาร์ดหมอลำแบบใหม่นะฮะ
โดยหนึ่งในสมาชิกของวงหมอลำนะฮะ
มาจับจองไว้ตรงนี้ด้วยนะฮะโดยภาพที่นำมาโพสต์ก็มีใส่ภาพหน้าตาตัวเองกับข้อความอย่างเช่น
อยากแตกก็ย้ายลองเบิงคืออยากแตกก็ย้ายลองดูลองมาย้ายดูสิก็คือ
แหมถ้าอยากหัวแตกอะ เอออยากตายก็มาย้ายหน่อยสินะอย่ามาย้ายศาสตร์หน่อยนะศาสตร์ก็คือเสือเนี่ยนะฮะ ขู่ใช่ไหม
บางคนบอกอย่าคิดแม้แต่จะมาย้ายเพราะว่าเราจับจองที่พร้อมกับรูปภาพที่ปรากฏ
บางคนบอกเหมือนแบบว่าอะไรนะใบประกาศจับอะ ประกาศจับว่าใส่ใส่รูปภาพไว้ด้วยนะครับ
หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ลงในออนไลน์ชาวเน็ตก็เข้ามาแสงความคิดเห็นกันจำนวนมากนะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวฮาขำนะบอกว่ามิติใหม่ของการจองนะครับ
หลังโพสต์ภาพไปเนี่ยคุณแป้งกุศุมาหนึ่งในสมาชิกของวงหมอลำ
ซึ่งเป็นคนโพสต์ก็โพสต์ข้อความอีกครั้งตอนที่เวทีเริ่มแสดงแล้ว
โดยประกาศตามหาคนที่มาติดรูปแล้วก็ติดจองไว้หน้าฮานแบบนี้
ว่าตอนนี้หมอลำเล่นแล้วบ่เห็นหน้าสักคนเลย
เห็นแต่หน้าในกระดาษไม่เห็นมาจริงเลย

ตัวจริงยังไม่มาเลยทำไมมีแต่กระดาษนะฮะ
แล้วก็ยังโพสต์ภาพที่ถ่ายบนเวทีหมอลำลงมา
ที่เห็นด้านหน้าเวทีด้วยนะครับ
มีพื้นที่ว่างที่ปูเสือปูสาดจองไว้
แล้วก็ไม่มีคนกล้าไปเก็บเสือเก็บศาสตร์ของท่านหรอก
เพราะท่านเขียนขู่ไว้แล้วก็แปะหน้าไว้ด้วยนะฮะ
แต่ทีนี้เขาก็เลยบอกว่ามากันเร็วนะพี่น้อง

คนอื่นก็ยืนตรงที่อื่นนั่งตรงที่อื่นไปนะฮะ

แล้วก็รูปของท่านยังมาไม่ถึง

จริงจองไว้ก็รีบมาเนอะ